ไม่รู้ว่าดิฉันจะรับจ๊อปเสริมงานนี้ได้ไหม
ยังไงฮะ อาชีพนี้ดิฉันไปเห็นน้องชาชา
น้องชาช่าคือสาววัยสิบหกเขารับจ๊อปเสริม
จ๊อปเสริมที่ว่าคือรับจ้างขึ้นสเตตัสเฟซบุ๊คว่าเป็นแฟน
รับจ้างส่องเฟซบุ๊กแฟนเก่า
มันยังไงฮะ อันนี้ต้องบอกนะมันเป็นอาชีพจริง
แล้วมันเป็นรายได้ให้กับน้อง
วัยสิบหกปีน้องชาช่าคนนี้จริงค่ะ
คุณเห็นไหมคือเขารับจ้างอะไรบ้างอะ

โทรได้หนึ่งวันเล่น เกมให้สถานะขึ้นได้ว่าฉันเป็นแฟนเออ ใช่
ใช่ ใช่ เนี่ยค่ะเหมือนกับเป็นแฟนทิปอะ อวดได้แท็กได้ เหรอ
แต่ว่าแคปรูปไปอวดคนอื่นได้จริง
เหรอ ใช่แล้วค่าบริการของเขาเนี่ยนะ
คือเขาก็มีเลยนะว่าเป็นค่าบริการเหมามีหลักสิบไปถึงหลักร้อย
อย่างเช่นตั้งสเตตัสนะเดี๋ยวฉันตั้งให้
ตอนนี้กำลังคบกับจุดก็เป็นน้องชาช่า
อันนี้แคปไปได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมงจะตั้งไว้ให้
เสียตังค์มาห้าสิบบาท เหรอฮะอยากอยากรู้ว่าน้องชาช่าเป็นใครยังไงด้วยนะ
น้องชาช่าเนี่ยจริงเขาก็เป็นนักเรียนทั่วไปนี่แหละ
ช่วงปิดเทอมคือเขาเหงาเขาก็เลยลองโพสต์เล่นละกัน
พอโพสต์ไปน้องเขามีเบอร์บัญชีด้วยไง
มีคนมาจ้างแล้วโอนตังมาให้น้องจริง
ก็มีคนแคปสเตตัสนั้นไปแล้วก็แชร์แชร์แชร์แชร์แชร์ต่อ
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นกลายมาเป็นกระแสดราม่า
แต่น้องเนี่ยนะน้องบอกด้วยบอกว่าเอาจริงนะ
จริงหนูโพสต์แค่โพสต์เล่นเท่านั้นแหละ

เหรอฮะอันนี้น้องเขาเปิดเผยกับเราเหรอ?
น้องเปิดเผยค่ะดิฉันได้คุยไลน์กับน้องพอดี
แล้วพอได้คุยไลน์เนี่ยน้องเขาก็เล่าให้ฟังนะว่า

จุดเริ่มต้นตอนคุณติดต่อเข้าไปคุยไลน์กับน้อง

น้องเขานึกว่าคุณจะมาจ้างเป็นแฟนหรือเปล่า
อยากคุยกับน้องชาช่าหน่อยเห็นข่าวนี้
น้องเขาก็เลยเล่าให้เราฟังว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
แต่น้องบอกนะพี่น้ำแข็งหนูว่าป้องกันตัวเองนะ
คือหนึ่งเลยคนที่จะเข้ามาจ้างหนูแบบนี้
จะต้องไม่คุยลามกอนาจารย์อันนี้กฎข้อแรก
และกฎข้อสองไม่มีการไปเจอตัวจริงในชีวิตจริง

แค่เอารูปหนูไปลงได้ไปอวดเพื่อนว่าเป็นแฟน

ถูกต้องแล้วมีรับจ้างคุยด้วยนะ

เธอก็จ่ายมากี่ชั่วโมงจะคุยกี่ชั่วโมง

มันไว้สำหรับคนที่แบบว่าเป็นโสด
แล้วเพื่อนมาปรามาทว่าทำไมเองไม่มีแฟนสักที
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะสมมุติถ้าเกิดคุณสืบสกุล
เพิ่งอกหักมา คุณสืบสกุลทำใจแบบเลิกกับคนเก่าไม่ได้ครับ

มาจ้างน้องให้ไปส่องสเตตัสของอดีตแฟนได้
หรือเราถูกอีกคนหักอกมาแล้วก็มาจ้างน้อง
นี่เดี๋ยวฉันจะเอาภาพน้องไปอวดแฟนเก่าฉัน
มันจะได้อันนี้ เจ็บใจ เล่นๆ แต่ยังไงก็ตาม

ตอนนี้มันกลายมาเป็นอาชีพแล้วมีคนอื่นสนใจจะทำอย่างน้องด้วย

เดี๋ยวฟังน้องที่บอกกับดิฉันหน่อยค่ะ
ฝากถึงคนที่สนใจอาชีพนี้นะคะ ก็คือจริงๆก็สามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ
ราะว่าจริงที่ต่างประเทศนะคะเขาก็มีอาชีพนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ มันไม่ใช่อาชีพที่แปลกใหม่แล้วก็เสียหาย
เลยค่ะ ก็แค่คุยกันในโลกออนไลน์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือต้อง save ตัวเองค่ะ
แล้วก็ไม่ไปนัดเจอกันในโลกจริงอะค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ อืม
อันนี้พี่น้ำแข็งโทรไปคุยกับน้องชาช่าใช่ไหม

นอกจากว่าอยู่ในโลกออนไลน์แล้วอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวนะ
บัตรประชาชนเอ่ยที่อยู่บ้านอะไรอย่างนี้อย่าให้

เป็นอาชีพหารายได้ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาไง
แต่ว่าตอนนี้น้องเปิดเทอมแล้วไปเรียนออนไลน์แล้ว
ไม่รับแล้วไม่รับแบบนี้แล้ว นะฮะ